หัวหน้าวิเชียนกันอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าเป็นนิสิตเก่าของมเกษตรนะครับ
วันนี้ก็มีทางรองศาสตราอาจารย์ดรนฤทธิ์

เพราะว่าโอ้โหวีรกรรมในครั้งนี้เนี่ย
ถือว่ากล้าหารชาญชัยมาก
จริงต้องชื่นชมจริงค่ะ นะครับ

มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์สัตว์ป่าเป็นอย่างมากนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่นายวิเชียนยังเป็นนิสิตอยู่
มีความมุ่งมั่นหนักเอาเบาสู้ไม่มีบ่น
เวลาออกงานภาคสนามนี่ก็เข้มแข็งมากนะครับ
ชอบอยู่ในพื้นที่ป่านานนะฮะ
ก็ทำให้คณะวรรณศาสตร์ของเราเนี่ย
ก็ถือว่าได้รับการขนานนามนะครับ

โดยคณะวรรณศาสตร์มีการปลูกฝังเรื่องจิตสำนึก
ในการความในความเป็นนักอนุรักษ์อยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากบอกว่ารู้สึกภูมิใจกับลูกศิษย์คนนี้มาก

เกรงกลัวต่ออำนาจมืดหรือว่าอิทธิพลใดนะครับ
รองศาสตราจารย์ดรนฤทธิ์ยังบอกว่า
กรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นบรรทัศน์ที่สำคัญของสังคม
ผู้มีอำนาจหรือมีหน้ามีตาในสังคม
เมื่อทำผิดแล้วโดยเฉพาะการไปล่าสัตว์ป่าในพื้นที่เขตห่วงห้ามเนี่ย
ต้องได้รับการลงโทษตามกฎหมายและต้องไม่มีการเลือกปฏิบัตินะฮะ
วันนี้เครือข่ายนักศึกษาชมรมอนุรักษ์แห่งประเทศไทยได้ออกแถลงการ
ต่อเหตุการณ์ล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
พร้อมกับระบุข้อเรียกร้องอยู่สี่ข้อนะครับ
ข้อหนึ่งก็คือความผิดของนายเปรมชัยกรณสูตรและพักพวก
ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
โดยไม่มีข้อยกเว้นเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำ
และความไม่เท่าเทียมกันในสังคมนะฮะ
ประการที่สองก็คืออยากให้เกิดการตรวจสอบว่า
มีเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจคนใดในกรมอุทยาน
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้หรือไม่
ไม่ใช่ยึดแค่ว่าหัวหน้าวิเชียนจับแล้วส่งตำรวจแล้วแล้วก็จบแค่นี้
ประการที่สามทางเครือข่ายเนี่ยเขาจะติดตามคดีนี้อย่างจริงจัง
หากภายในเจ็ดวันยังไม่มีความคืบหน้าก็จะทวงถามต่อไป
แล้วก็ประการที่สี่ก็คือให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในการ
ติดตามตรวจสอบและดำเนินขั้นตอนทางกฎหมาย
เพื่อให้เป็นบรรทฐานที่ดีต่อสังคม
ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม